ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งครึ่ง
ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมก็คือเมื่อวานนี้นะคะ

ก็มีการทยอยกันกลับบางส่วนมีวัยรุ่นกลุ่มนึงเขากำลังกลับแล้วแหละ
เห็นว่าด้านหน้ามีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่เขาก็ตั้งใจจะไปช่วย
ตั้งใจเป็นพลเมืองดีไปช่วยจอดรถลงไปช่วย
ขณะที่กำลังลงไปช่วยเนี่ยมีรถกระบะของกลุ่มวัยรุ่นขับผ่านมา
เข้าใจผิดนึกว่ากลุ่มนี้เป็นวัยรุ่นที่ทะเลาะกันที่มาหาเรื่อง
โอ้โหเอาปืนลูกซองกราดยิงใส่เลยอะ อืม
เสียชีวิตไปหนึ่งเนี่ยค่ะแล้วก็เจ็บสามคน
เหตุการณ์นี้ตีหนึ่งครึ่งยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะคะ
ตำรวจสพบางมูลนาคได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนยิงกันจนมีคนตายมีคนบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนทางหลวงสายบางมูลนาคโพทะเลอำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตร
ที่เกิดเหตุพบร่างในเอนามสมมุตินะคะเพราะว่าอายุแค่สิบหกปีเองค่ะ
เป็นชาวอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรถูกยิงด้วยปืนลูกสองสั้น
ถูกยิงเข้าหน้าเลยนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลย
จากการสืบสวนสอบสวนนะคะก็ทราบว่ามีวัยรุ่นสองกลุ่ม
เขาก็ไปเที่ยวงานสมโพธิเจ้าพ่อแก้วบางมุนนาคเป็นงานบุญประจำปี
แล้วก็มีคอนเสิร์ตพนักงานสอบสวนบอกว่า
กลุ่มของในเอที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะเขามีสี่คน
เขาขับรถกระบะมาจากอำเภอโพทะเลมาร่วมงานสมโพธิเจ้าพ่อแก้วบางมูลนาค
ช่วงคืน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม มีคอนเสิร์ต มีศิลปินชื่อดัง คุณปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์มาร้อง เพลงครับ
พี่ปูอะ พี่ปูบอกโอ้โหเซ็งเลย ใช่
เพราะพอมาถึงในงานเนี่ยมันก็มีคนทะเลาะกันอยู่ในงานไง
กลุ่มในเอกลุ่มผู้ตายเนี่ยค่ะเขาก็ดื่มดูคอนเสิร์ตกันตามปกติ
แต่ช่วงห้าทุ่มมันมีวัยรุ่นทะเลาะกันในงาน
พวกของในเอก็ได้ยินเสียงปืนก็เลยบอกว่ามันชักจะไม่ปลอดภัยแล้ว
กลับกันดีกว่าเพราะว่าต่างถิ่นไงเป็นคนต่างถิ่นมาเที่ยวกลัว
มีปัญหากับวัยรุ่นเจ้าถิ่นก็เลยกลับ
ระหว่างที่กลุ่มของในเอกำลังขับรถกลับบ้านนี่แหละค่ะ
ใช้เส้นทางถนนบางมูลนาคโพทะเล
พอมาถึงจุดเกิดเหตุในเอเห็นรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างทาง
แล้วในเอเคยเป็นกู้ภัยอยากจะลงไปช่วย
ก็ลงไปช่วยนะคะจอดรถลงไปเลยยกรถจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่อะค่ะ
มีกลุ่มวัยรุ่นมากลุ่มนึงนั่งอยู่ท้ายกระบะขับมาปิดหน้ารถของกลุ่มในเอ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้หยิบปืนลูกซองมายิงใส่เลยอะ

ไม่ถามไทยไม่อะไรอยู่ดียิงเขาเลยอะค่ะ ยิงใส่หน้าในเออะหนึ่งนัด
ในเอล้มแล้วก็ตายตรงนั้นเลยนะคะส่วนเพื่อนอีกสามคนถูกสะเก็ดกระสุนปืน
ออกจากจุดเกิดเหตุไปเลยก็หนีไปเลยอะ ครับ
เราก็ตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะการติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ตำรวจสพบางมูลนาคบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นอยู่ในเขตอำเภอโพทะเลนี่แหละค่ะ
ช่วงค่ำยี่สิบเจ็ดธันวาคม
นายประธานเที่ยงมุ้ยอายุยี่สิบสี่ปี
คนก่อเหตุเขาก็เลยตัดสินใจ
มอบตัวกับตำรวจ เขาสารภาพ
ว่ากลุ่มผู้ตายกลุ่มในเอเนี่ยจริงแล้วก็เป็น
วัยรุ่นบ้านเดียวกันแล้วก็รู้จักกันด้วย
คือต่างถิ่นเหมือนกัน ใช่ต่างถิ่นไปเที่ยวเหมือนกันรู้จักกัน อ่า

เรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อนก็ไม่มีเอาเหรอ

ส่วนช่วงบ่ายวันนี้พนักงานสอบสวน
สพบางมูลนาคก็เลยนำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดพิจิตร
ฝากขัง นายประธานก็ไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกอะไรเลย ครับ
นะคะนักข่าวเราคุณนัทพงศ์ลงพื้นที่ไป
พยายามจะถามพยายามจะคุยว่าเกิดเหตุเนี่ย
ก็บอกแค่ว่าวัยรุ่นบ้านเดียวกันรู้จักกันแค่นั้นนะคะ
ว่าเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรายิงกี่นัดอะไรยังไงเกิดเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับ มีมีอะไรจะพูดไหมครับ ไม่มีใช่ไหม ก็เนี่ยปิดหน้าปิดตาไม่พูดอะไร นายสุทธิรัตน์พลอยดีอายุยี่สิบสามปีคนนี้เป็นเพื่อนผู้ต้องหานะคะ อืม
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มของเขาเองกับกลุ่มของผู้ตาย

ครับขากลับกลุ่มของผู้ตายกลับก่อน
ระหว่างที่กลุ่มของคนก่อเหตุเนี่ยก็กลับมาเส้นทางเดียวกัน
พอไปถึงจุดตรงนั้นเนี่ยเพื่อนเขาบอกว่ายอมรับว่ามันไม่เห็นอะ
ยืนอยู่ท้ายรถกระบะมองไปหน้ารถก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นได้ยินแค่เสียงปืน
ตัวเองก็ก้มหลบกระสุนมารู้อีกทีอ้าว
คนยิงคือนายประธานเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน

เราได้มีปัญหาหรือได้เจอกับกลุ่มนี้ไหม ไม่เจอกันเลย ไม่มีครับ เพราะว่าอยู่ด้วยกัน
ครับผม อยู่ด้วยกันอ๋อคือมาด้วยกันไหม มาด้วยกัน ทีนี้ตอนกลับมันยังไงครับพี่จังหวะตอนกลับเนี่ย ครับ ก็ไม่รู้ครับ

ครับผมอยู่หน้ารถ คือคือได้ยินแต่เสียง แล้วนิดนึงที่จอดที่ได้ยินเสียงที่อะไรยังไง ครับ เสียงตุ้ม

รถมันขี่ผ่านไปครับ มัน
ไม่มีครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยเป็นวัยรุ่นอยู่อำเภอเดียวกันหมู่บ้านเดียวกัน ครับ

แต่ฝ่ายที่ตายเนี่ยเขาจอดรถ

นะครับแต่ไปฟังทางครอบครัว

ท่านผู้ชมครับโดยครอบครัว
ของวัยรุ่นวัยสิบหกปีที่เสียชีวิต

ที่พื้นที่บ้านของตัวเองนะฮะ

ไปด้วยความโศกเศร้า ทุกคนไม่อยากจะเชื่อว่า
ผู้ตายเนี่ยจะมาถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้เพราะว่าเป็นเด็กดี
ขยันช่วยเหลือครอบครัวทำงานไม่เคยก่อเรื่องเดือดร้อนให้กับใคร
พ่อของนายเอบอกว่าคืนวันเกิดเหตุลูกชายมาขอไปเที่ยวงานสมโพธิ
ปกติไม่อนุญาตให้ลูกไปงานแบบนี้นะฮะเพราะรู้ว่ามันเป็นงานใหญ่
มีวัยรุ่นต่างถิ่นต่างอำเภอไปเที่ยวกันเยอะทุกปีก็มีปัญหาวัยรุ่นตีกัน
แต่ครั้งนี้ก็ยอมให้ไป ก็เห็นว่าลูกเราก็ปกติก็เป็นเด็กดี
ไม่เคยไปก่อเรื่องมีเรื่องกับใคร แต่ทีนี้ก่อนไปเมื่อคืนนี้เนี่ย
ลูกชายพูดเหมือนเป็นหลาง พ่อบอกว่าลูกบอกว่า
ผมขอไปเที่ยวงานงิ้วเป็นคืนสุดท้ายนะ นี่พูดอย่างนี้ฮะ
ที่บ้านก็ไม่ได้คิดว่าคำพูดนี้จะเป็นคำพูดบอกลาของลูก
กระทั่งช่วงกลางดึกมีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าลูกชายถูกยิง
ถูกยิงตอนที่จอดรถลงไปช่วยเหลือคนที่ประสบอุบัติเหตุ
พ่อก็บอกว่านิสัยใจคอของลูกชายเป็นเด็กชอบช่วยเหลือคนอื่น
ทุกครั้งไม่ว่าจะไปไหนหากระหว่างทางเจออุบัติเหตุ
หรือว่าเจอคนที่ลำบากลูกมักจะลงไปช่วยเหลือเป็นประจำ
ทางครอบครัวมองว่าหากลูกไม่จอดรถลงไปช่วยคนข้างทาง

พันธุ์ตำรวจเอกสมนึกมากมีผู้กำ
สถานีตำรวจภูทรบางมูลนาคมูลเหตุทั้งหมด
เกิดจากความเข้าใจผิดของกลุ่มผู้ก่อเหตุค่ะคุณผู้ชม
คือเขาเห็นรถยนต์ของกลุ่มผู้ตายจอดข้างทาง
แล้วก็เห็นวัยรุ่นยืนอยู่สี่คนคิดว่าถูกตามมาดักทำร้าย
คิดว่ากลุ่มผู้ตายดักอยู่ข้างทางรอทำร้ายอะไรแบบนี้
คิดว่าเป็นคู่อริกลุ่มอื่นแต่ว่าความจริงเขาลงไปช่วยรถมอเตอร์ไซค์ที่คว่ำ
ใช่ แล้วตัวคนยิงอะนายประธานอะเมาด้วยไง อืม
เมาแล้วเข้าใจผิดหยิบปืนมายิงใส่เลยเนี่ย
จนเขาตายเขาบาดเจ็บเนี่ยค่ะ ใช่ ความจริงแล้วพวกบ้านเดียวกัน
หมู่บ้านเดียวกัน อืม ดูสิ จากการตรวจสอบทั้งสองกลุ่มนะคะ
วัยรุ่นหมู่บ้านเดียวกันเลยไปดูคอนเสิร์ตเดียวกันเลย
ไม่เคยทะเลาะไม่เคยอะไรกันมาก่อนด้วยอืม
เข้าใจผิดเมาแล้วก็เนี่ยยิงใส่เขา
ก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและมีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
แต่จะบ้านเดียวกันไม่บ้านเดียวกันใช่ไหม
จะเป็นใครก็แล้วแต่คุณก็ไปยิงเขาตาย ใช่ค่ะ